ร็อกเกอร์รุ่นใหญ่กันบ้างคุณเสกโลโซนะคะ
หลังจากป่วยเป็นไบโพล่าค่ะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงการรักษา
แล้วแฟนก็เป็นห่วงจริงว่าเออรับงานได้หรือยัง
อยากจะเจองานตามคอนเสิร์ตบ้างนะคะ

ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะไปที่ร้านบ้านรหัสน้ำจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
เพราะว่านี่คือคอนเสิร์ตครั้งแรกของพี่เสกโลโซ
หลังที่หยุดพักรักษาตัวด้วยอาการป่วยไบโพล่านะคะ
ซึ่งบรรยากาศอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคุณผู้ชม
โห เป็นไง บอกเลยว่านะแฟนเพลง หกพัน คนเลยนะ คนเยอะมากนะ
ไปจับจองพื้นที่กันจนแน่นขนาดเลยคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อวานพี่เสกก็ยังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรอันนี้เราเข้าใจจริงนะคะ
แต่ว่าพี่เทดดี้เพื่อนสนิทค่ะแล้วก็เป็นมือกีต้ามือขออภัยค่ะ
เป็นมือคีย์บอร์ดของวงนะบอกว่ากระแสตอบรับคอนเสิร์ตดีมากเลย
คิวงานวงโลโซค่ะก็เริ่มยาวไปจนถึงสิ้นปีเลยนะ
แต่ยังรับทั้งหมดไม่ได้ค่ะได้เดือนละสามสี่งานไปก่อน
เพราะว่าอยากให้พี่เสกรักษาสุขภาพให้ดีก่อนนะคะ
เพราะว่าเวลาเล่นคอนเสิร์ตต้องใช้พลังงานเยอะมากเลย

กว่าร่างกายจะปกติเต็มที่แล้วค่อยรับงานเต็มที่กันต่อไปนะคะ
แต่ว่าเราเนี่ยจะพาไปดูลีลาของพี่เสกกันหน่อยแล้วกันนะคะ
ว่าหวนกลับมารับงานเต็มตัวแบบนี้จะคืนฟอร์มแค่ไหนเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ

เขาคือร็อกเกอร์ในตำนาน นะคะ

มีคนถ่ายโครงถ่ายคลิปเยอะแยะมากเลยนะคะ
แสในโลกโซเชียลก็ดีเหมือนกัน

แล้วก็มีเพลงดังให้เราได้ร้องตามกัน

เดี๋ยวครั้งหน้าต่อไปจะเป็นคอนเสิร์ตอะไรนะคะต้องติดตามกันด้วยเนาะ
คอนเสิร์ตเนี่ยไม่น่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่ส่วนเรื่องอาการป่วยไบโพล่าเนี่ยพี่เทดดี้ก็บอกว่าตอนนี้ก็เริ่มจะดีขึ้นนะคะแต่ที่น่าห่วงเนี่ยก็คือดราม่าในครอบครัว
มาทวงเงินอีกแล้ว ยังไงก็ ไม่รู้ วุ่นวาย ไปหมด นะคะเดี๋ยว เคลียร์กันไปทีละเรื่องละกันนะคะคุณ ผู้ชมคะ ค่ะภรรยาใหม่ภรรยาเก่าโอ้ยนัวกันไปหมดนะ คะ อืมค่ะ